เรื่องของเสี่ยท็อปก็ต้องตามความคืบหน้ากันต่อ
เพราะว่าล่าสุดนะคะตัวเจ้าสาวที่บุรีรำเนี่ย
เขาก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างเตรียมที่จะเอาผิดกับเสียท็อปแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้ไปร้องขอความปรึกษาเรื่องข้อกฎหมายกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
แต่ทนายรณรงค์บอกว่าขอไม่ยุ่งแล้วเพราะว่าเลื่อนเขาหลายครั้งเหลือเกิน
จะไปแจ้งความก็ไม่ไปแจ้งความกับกองปราบสักที
แต่ว่าคราวนี้ไปกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปที่ปอทนะคะไม่ได้ไปที่กองปราบ
คือไปที่ปอทก็เพราะว่าเขาก็รวบรวมหลักฐานต่างค่ะ
ที่เจ้าสาวชาวบุรีรำคนนี้ถูกหลอกให้แต่งงาน
แล้วก็ทิ้งหนี้เอาไว้สามล้านห้าแสนบาทเนี่ยนะ
มันจะมีพวกแบบสิ่งที่เขาถ่ายภาพทรัพย์สินต่าง
แล้วก็มาอวดอ้างแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้อะค่ะ
ว่าจะเป็นรถหรูเครื่องบินบ้านพักบัญชีทางการเงินวุฒิการศึกษา
สิ่งต่างเหล่านี้ถ้ามันเป็นสิ่งที่เป็นเท็จ
แล้วก็ไปโพสต์ทำให้คนอื่นเสียหายลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็เลยไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ปอทว่าเข้าข่ายความผิดที่จะสามารถดำเนินคดีได้หรือเปล่า
ตัวฝ่ายเจ้าสาวเขาบอกว่าสาเหตุที่ก่อนหน้านี้ไม่ไปแจ้งความกับตำรวจกองปราบก็เพราะว่า
ปรึกษาทนายความหลายคน แล้วก็พนักงานสอบสวนกองปราบเขาก็ปรึกษาเหมือนกัน
พฤติกรรมของเสียท็อปยังไม่เข้าข่ายความผิดฐานช่อโกง
และไม่เข้าเงื่อนไขการรับคดีของกองปราบ
ซึ่งต้องเป็นคดีที่มีมูลค่าความเสียหายห้าล้านบาทขึ้นไป
และต้องเป็นคดีที่มีความซับซ้อนเธอก็เลยยังไม่ไปแจ้งความที่กองปราบ
และเธอก็บอกว่าตอนที่คบกับเสียท็อปเนี่ยนะ
มันมีข้อสงสัยตั้งหลายอย่างแต่ตอนแรกเธอไม่เอกใจอะไร
แต่หลังมาเอกใจก็คือช่วงที่เสียท็อปไม่จ่ายเงินค่าจัดงานแต่งงานนี่แหละ

ใช่แล้วก็นั่งรถแท็กซี่ก็นั่งรถธรรมดาไม่เห็นร่ำรวยเหมือนที่อวดอ้างเลย

ตั้งตั้งแต่ทีแรกแล้วที่ที่เจอกันใช่ไหมคะก็เขาพยายามพาเราไปพบกับบุคคลหลาย ๆ คน เพื่อติดต่อกันทางธุรกิจ
แล้วก็ก็จะมีการคุยกันถึงเรื่องเงินระดับแบบร้อยล้านพันล้านที่เขาจะนำมาร่วมธุรกิจอะไรประมาณนี้

เป็นเป็นไฟล์ที่ส่งเข้ามาในไลน์ของเรานะคะ

ใส่ มีใส่แบบว่าวันเดือนปีเกิดรหัสผ่านเข้าไปดูในไฟล์นั้นนะคะ ช่วง
ช่วงที่อยู่สนามบินออกจากสนามบินฮ่องกงมาที่โรงแรมมาถึงจิมซาจุยเนี่ยนั่งรถ

ท็กซี่คนอย่างระดับเสี่ยท็อปเนี่ยต้องนั่งแท็กซี่ไม่มีรถเบนซ์
แท็กซี่นี่หมายความว่าแท็กซี่สีแดงของฮ่องกงหรือลีมูซี
แท็กซี่สีแดงเขาบอกว่าเคยมีตามที่เขาโชว์นี่นะคะเคยมีแต่ว่าเขาได้แบบ เอ่อขายไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คนนู้นบ้างให้คนนี้บ้างอะไรประมาณเนี้ย อืมเธอก็เลยอยากให้ตำรวจปอทตรวจสอบว่า
สิ่งต่างที่เสียท็อปเขาโพสต์เขาแสดงให้เห็นอย่างนี้
มันอาจจะทำให้เธอเชื่อว่าเขารวยอย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะก็เหมือนกับเป็นการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จ ลงในคอมพิวเตอร์
ทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายเพราะว่าความเสียหายมันเกิดคือเธอถูกหลอก
แต่อันนี้ยังไม่ใช่กรณีที่ต้องมาชดใช้

อัจฉริยะก็เลยบอกแบบนี้นะคะบอกว่า
ที่ผ่านมาในท็อปพยายามทำโปรไฟล์ดี
พยายามให้เหยื่อหลงเชื่อแล้วก็แต่งงาน
ก่อนหน้านี้เคยเจอเมื่อปี สองพันห้า
หลอกเหยื่อที่ราชบุรีได้เงินไปเกือบสิบล้านบาท
แต่ผู้หญิงอายไม่กล้าแจ้งความ

แล้วก็มีเหยื่อหลายคนที่เขาไม่กล้าแจ้งความนะคะ
อัจฉริยะบอกว่าที่ปรึกษาของในท็อปค่อนข้างเก่ง
ทำเรื่องต่างเหล่านี้ให้กลายเป็นคดีแพ่ง

เช่นการสลักหลังใบทะเบียนสมรส

ท็อปสิ่งที่ได้คือคนถามไงว่า

จริงเขาได้เงินจากเหยื่อหลายรายเลยนะคะ
เอกสิริวัตรดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ก็บอกว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเรื่องนี้นะคะ

ว่าจะสามารถดำเนินคดีตามความผิดพรบคอมพิวเตอร์ได้หรือเปล่านะคะ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
ก็เลยวีดีโอคอร์คุยกับเสียท็อป
ซึ่งเสียท็อปบอกว่ายังอยู่ฮ่องกงนะคะ
ก็ถามเรื่องนี้แหละว่าเห็นข่าวหรือยัง
ว่าตัวเจ้าสาวที่บุรีรำเขา
หอบเอกสารไปที่ปอทแล้วนะ

คิดหลาย ๆ มุมหลาย ๆ มิติ คิดถึงแต่ผลได้ผลเสียไม่ต้องผลได้ผลเสียของใครของตัวเองเป็นหลักครับ ว่าสิ่งที่ทำมันได้ประโยชน์
กับตัวเอง ถ้าสิ่งที่ทำคิดว่าได้ประโยชน์กับตัวเองก็อันนี้สุดแล้วแต่เขาครับ เดี๋ยวจะกลายเป็น อืม
ว่าเราไปข่มขู่อะไรเขาอีกไม่กังวลเลยครับอะไรที่
เอาออกมาจะสืบอะไรก็ตาม เราก็ว่ากันไปตามหลักฐาน แล้วเคสที่ว่าเนี่ยที่เกิดปีห้าเก้าที่ราชบุรีเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไหมพี่

อย่างที่พี่บอกว่ามันมีการลงบันทึกประจำวันไว้เพียง

ต่อ แต่มันมันสามารถยังดำเนินคดีอยู่ได้ อืม
อย่างเจ้าสาวที่บุรีรำที่ไปที่ปอทวันนี้กับคุณอัจฉริยะ
บอกว่าตัวเธอเองไม่ใช่ว่าไม่เสียนะ
คือเสียเงินไปเกือบห้าแสน
มียืมบ้างจ่ายค่าโรงแรมบ้าง

ส่วนจะจริงไม่จริงอย่างไรก็ต้องรอฟังว่าเสียท็อปเขาจะกลับมาแถลงว่ายังไง
เมื่อคืนผมก็ลองถามดูว่าเออตกลงแล้วจะกลับไม่กลับวันไหนอะไรยังไง
ถ้าไม่กลับจะไปหาแล้วนะคุณภาคภูมิบอก

ก็ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกมั้ง ก็

ก็เลยลองถามดูว่าเออตกลงที่นัดทีมทนายคุยที่สิงคโปร์วันจันทร์

พอดีเนี่ย จะสัมภาษณ์ได้ไหม ซึ่งเสียท็อปบอกว่าโอ้โหเขา จะแวะไปหาหน่อย
ใช่นะครับแต่ยืนยันว่าจะมาไทย
แต่น่าจะหลังยี่สิบสองตุลาคม
จะมาตอบทุกคำถามของสื่อมวลชน
จะเอาเอกสารหลักฐานทุกอย่าง
แสดงว่าเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้น
มันมีการจงใจสร้างสถานการณ์กันขึ้นมา

คนที่ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงมีทนายความเป็นสิบคน
แต่จะฟ้องใครบ้างเดี๋ยวจะบอกหลังแถลงข่าว
จะมีสื่อมวลชนด้วยที่จะฟ้องเสียท็อปบอก
ผมก็ถามว่าเอ๊ะไอ้ขบวนการต่างเหล่านี้มันจะทำไปเพื่ออะไร
จะไปกันแกล้งจะไปทำอะไรคุณท็อปทำไม
ท็อปบอกว่า ก่อนหน้านี้มันเริ่มจากคนอาจจะไม่ชอบ
ต้องการประจานกันแกล้งธรรมดาหลังเริ่มมีคนผสมโลง
อยากให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ย ผมก็ถามว่าตกลงแล้วทำธุรกิจอะไร
ลงทุนในหุ้น ทองคำน้ำมันธุรกิจต่างอะไรพวกนี้
เนี่ยเขาบอกเขาทำพวกนี้เขาเลยต้องไปไหนมาไหนเดินทางบ่อย
แต่จะกลับมาแน่เขายืนยันนะครับ
มีสิ่งหนึ่งที่เสียท็อปบอกกับผมนะที่คุยกันบอกว่า
ขอชี้แจงหน่อยเสียท็อปบอก
ที่บอกว่าเขาจะต้องกลับไทยภายในสามสิบวัน
เพราะว่าออกไปฮ่องกงแล้วอยู่ได้แค่สามสิบวันเนี่ย

คือสามสิบวันเนี่ยคือระยะเวลาตามกำหนดที่รัฐบาลไทยกับฮ่องกงตกลงกันว่าจะให้คนไทยไปพำนักได้อยู่เท่าไหร่
วันเขาก็ออกจากฮ่องกงแล้วเขากลับเข้าไปใหม่เขาก็อยู่ได้อีกสามสิบวัน
หรือไปอยู่ที่ไหนเขาก็อยู่ได้ตามเวลาที่เขาให้พำนักอาศัยอยู่ได้หรือว่าได้วีซ่า
เพราะเขาสามารถอยู่ต่างประเทศได้จนกว่าพาสปอร์ตเขาจะหมดอายุ
ผมก็ถามว่าเอาพาสปอร์ตคุณท็อปหมดอายุเมื่อไหร่
นี่ฮะเขาส่งพาสปอร์ตมาให้ดู
หมดอายุ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
แต่ผมไม่ได้ถามนะว่าหมายถึงว่าจะอยู่ถึง

แต่คงจะหลัง ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้แล้วจะมาเปิดแถลงข่าว
ก็รอฟังแล้วกันว่าเรื่องราวต่างจะเป็นยังไงต่อ